พาไปที่จังหวัดสุรินทร์ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหมจ๊ะ
ขายไม่ได้ ไม่ได้ ปืนเถื่อนใช่เพลงนะคะ ขายไม่ได้นะคะ เอาไม่ได้ฮะ

ตำรวจเนี่ยไปบุกจับผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีเปิดบ้านตรงเนี้ย
รับผลิตปืนไทยประดิษฐ์ ลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองนะตามออเดอร์ของลูกค้า
นี่ต้องชื่นชมนะตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์ค่ะนำหมายค้นนะคะไปตรวจค้นบ้านหลังนี้
ก็คือบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หมู่สาม บ้านสำโรงตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์
แล้วจับกลุ่มใครไปจับกลุ่มนายอัธพลเรืองชาญอายุยี่สิบเจ็ดปี
นะคะจับกุมได้พร้อมกับของกลางเป็นอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสอง
แล้วก็ติดกล้องด้วยนะคะเอาไว้เล็งไม่มีทะเบียนค่ะนี่ยึดได้นะคะ
อุปกรณ์สำหรับทำอาวุธปืนเช่นเลื่อยปั๊มลมต่าง
แล้วยังไปยึดกัญชาแห้งจำนวนหนึ่งด้วย
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเอาที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะถามกันตรงเลยที่จุดเกิดเหตุ
อัธพลอัธพลยอมรับแต่โดยดีว่าอ๋อทั้งหมดเป็นของผมเอง
จะไม่ยอมรับได้ไงของกลางเพียบแบบนี้นะคะ
ทีนี้ถามว่าตำรวจสพเมืองสุรินทร์เขาไปรู้ได้ไงว่าบ้านหลังนี้
รับผลิตรับผลิตปืนแบบนี้ ทำไมทราบฮะ
คืออย่างนี้ค่ะตำรวจในพื้นที่เนี่ยได้รับการประสานจาก
ศูนย์ปรับปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศของสตช ว่า
คือเขาไปจับกลุ่มพวกขบวนการก่อนหน้านี้ได้แล้วมีการขยายผลต่อ
ปรากฏว่าที่ไปจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้มีการซัดทอดมาถึงอัธพลว่าเนี่ย
บ้านหลังนี้แหละที่เขาส่งเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของต่างมาให้
ให้ทำอาวุธปืนเถื่อนแล้วก็ขายให้กับลูกค้าตามออนไลน์นะคะ
ปรากฏว่าตำรวจก็มีการขยายผลไปหาผู้ร่วมขบวนการลูกค้าท่านฟังด้วยนะคะ
ลูกค้าที่สั่งอาวุธปืนเถื่อนแบบนี้ก็โดนด้วยค่ะ

มีความผิดด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะอัธพลคนผลิตเท่านั้นนะคะ
สำหรับอัธพลเนี่ยเบื้องต้นนะคะถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ทำซื้อสั่งอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตมีอาวุธปืน
ส่วนควบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหายาเสพติดก็คือมีสารเสพติดยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้ากัญชาแห้งไว้ในครอบครอง